คุณผู้ชมครับได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันแล้วนะครับ

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้ทางกรมบุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ว่าเมืองไหนของเราเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วซึ่งก็เข้าสู่ฤดูหนาวเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่ว่าเข้าสู่ฤดูหนาวช่วงนี้ยังคงเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ
สถานการณ์ฝนเนี่ยยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณปีกตะวันตกของประเทศ
อาจจะมีอยู่บ้างเล็กน้อยแต่คาดการณ์ว่าจะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ
แต่จุดที่ต้องระวังที่สุดก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปคงจะต้องเป็นจุดที่เตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนที่จะตกชุกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ที่สำคัญในวันที่ สิบหก นี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญของปวงชนชาวไทยที่จะออกมาทำกิจกรรมกันนอกสถานที่
มาดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยนะครับจะเป็นใจต่อการออกมาทำกิจกรรมในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดหรือเปล่ามีจุดไหน
จากการตรวจสอบในวันนี้เนี่ยนะครับภาพรวมครับ ตอนนี้เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับได้รับปัจจัยอิทธิพลสำคัญครับ
ที่มีผลต่อสถานการณ์ฝนสถานการณ์สภาพอากาศของไทย
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็น

ล่าสุดตอนนี้ก็ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนไทย

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเราตอนนี้
พบว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
มวลอากาศเย็นมีการดันให้กลุ่มฝนนั้นมีการเลื่อนลงมา
กลุ่มบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศไทย
จึงทำให้หลังจากนี้บริเวณกลุ่มฝนนั้น
ก็จะปกคลุมเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางครับ
นี่คือบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
แผ่มาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็ช่วงวันจันนี้ก็แรงเป็นพิเศษนะครับ
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จึงเป็นจุดแรกนะครับที่ได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น

ส่วนช่วงบ่ายนะครับจากอากาศหนาวที่แผ่เข้ามานะครับ

จึงทำให้ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งแดดแรงเป็นพิเศษ
ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวังเรื่องของแสงแดดด้วย
และอุณหภูมิที่ต่างกันอาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้

เป็นจุดที่ลมหนาวนั้นค่อยแผ่มาปะทะ
ตั้งแต่ช่วงกลางคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องไป
จนถึงวันเสาร์แล้วก็ขออภัยนะครับวันอังคารนะครับ
แล้วก็มีเมื่อวานนี้นะครับตอนกลางคืนหนักเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งตอนนี้คาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือ
ที่เป็นแนวปะทะตอนนี้ก็จะค่อยลดลงไป
วันสองวันหลังจากนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนก็จะลด
ส่วนนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนบนฝนก็จะเริ่มกลับมาตกชุก
หลังจากนี้นะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่มีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมนะครับ
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยเป็นพิเศษ
มาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง
เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ
เมื่อวานนี้ให้คุณผู้ชมดูสีเขียวนะครับคือบริเวณที่มีฝนตก
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
เน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง ส่วนวันนี้ครับจะสังเกตว่ายังมีบริเวณทางตอนบนนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายแม่ห้องศรยังมีอยู่นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้เน้นฝั่งอ่าวไทยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
สังเกตว่าบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งละทีเดียว

ส่วนตอนล่างนะครับก็จะมีบริเวณพื้นที่ตามแนวที่อยู่ติดกับทะเลหน่อยแถว
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ฝนอาจจะตกชุกเป็นพิเศษนะครับ

มีกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับเป็นผลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เลื่อนที่มาเฉียดบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่ง
สามารถที่จะพัฒนาเป็นพายุลูกแรกในฤดูหนาวนี้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาสู่อ่าวไทย
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ซึ่งพายุลูกนี้นั้นมีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่จากบริเวณฝั่งอ่าวไทย

ส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหน
ต้องติดตามแล้วก็ฟังการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือภาพรวมของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ